คุณผู้ชมคะวันนี้ในโลกโซเชียลโอ้โหติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลย
แฮชแท็กสวมีไว้ทำไมคือประเด็นก็คือหลังจาก
เสร็จสิ้นการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ สิบสี่ พฤษภาคม
มันยังมีอีกหลายขั้นตอนนะคะต้องรอกรกตประกาศรับรองผล
ภายใน หกสิบ วัน มีการเปิดประชุมสภาเพื่อเลือกประธานสภา
ทีนี้คุณพิธาบอกว่าดึงหกพักการเมือง
มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลน่าจะได้สามร้อยสิบเสียง

แต่โหวตเลือก นายก รัฐมนตรี ต้องได้ เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสองสภา จะ มีการเคลื่อนตั้งแต่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไป
สวจะโหวตให้ไหมจะทลายกำแพงสวได้ไหม
หรือถ้าไม่พึ่งสวพึ่งสอสอจากพักฝ่ายค้านได้ไหมล่ะ
โชว์สปีริตหน่อยไหมโหวตให้คุณพิธา

คุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในฐานะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
วันนี้เข้าธรรมเนียบรัฐบาลเพื่อประชุมคอรมอ
ก็พูดถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะคะ
ว่าก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการ
ส่วนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ถ้าโหวตไม่สำเร็จแล้วสมมุติว่าพักเพื่อไทยจะเสนอชื่อ
เป็นลำดับถัดไปก็ไม่ก้าวล่วง
พักรวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก เสียงพร้อมเป็นฝ่ายค้านค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรก็ให้เขาจัดตั้งกันไปตามขั้นตอน
ฝากถึงสวด้วยว่าคือสวเองเขาก็มีอิสระของเขา
อย่าไปดูแคลนสวเขาสวก็มีหัวใจ
บางทีไปดูถูกดูแคลนสวมากเกินไป
แล้วจะให้เขาไปช่วยโหวตให้เนี่ยนะ

มันมีกระแสกดดันเพิ่มเติมนะคะว่า
ก็ถ้าไม่พึ่งสวก็พึ่งสสจากพรรคฝ่ายค้านได้ไหมล่ะ
โชว์สปีริตกันหน่อย ไหมล่ะ โหวตให้คุณพิ ธา จะ มีการเคลื่อน ตั้งแต่ อนุสาวรีย์ประชา

ทำไมผมต้องไปโหวตให้เขา
ในเมื่อผมไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายของเขา
ผมเป็นสสหนึ่งในสามสิบหกคนของรวมไทยสร้างชาติ
ผมไม่เห็นด้วยกับเขามาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
เป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไปยกมือให้
แต่ผมเคารพเสียงของประชาชนนะ

ในเมื่อผมไม่ได้ไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายของท่านนี่นะฮะ
ผมเป็นสสหนึ่งในสามสิบหกคนนะ

เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะยกมือให้ท่านนะฮะ

คือวันนี้ มัน ท่านก็ตั้งให้ได้แล้วกัน

แต่สุดท้ายได้ไม่ได้ก็ สองสาม เดือนก็เราก็รู้อยู่
ผมไม่อยากเห็นบรรยากาศที่คนที่เป็นแคนดิเดตนายกเนี่ย
ควรจะมีวุฒิภาวะมากกว่านี้นะครับ
ไม่ควรที่จะ ไป พูดจาเหน็บแนม
หรือกระแนะกระแหน ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะครับแล้ว
โดยเฉพาะลูกพักเองที่เป็นสอสอ
ก็ไม่ควรที่จะไปไปก้าวล่วงหน่วยงานบางหน่วยงานนะครับ
ไปใช้ วาจาที่มันไม่เหมาะสมนะครับ
ด้านพักชาติไทยพัฒนาค่ะ
คุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่า
การกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ก็บอกว่าเรื่องของการโหวตให้คุณพิทาเป็นนายกรัฐมนตรี

มีความอ่อนไหวยังไม่สามารถตอบได้ในตอนนี้

แต่ก็ย้ำเหมือนเดิมว่าพักชาติไทยพัฒนา

ก็คือนโยบายยั่งยืนเทิดทูลสถาบัน
ชาติไทยพัฒนาเราพร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางพรรคก้าวไกล
ก็ได้ประกาศชัดเจนนะครับว่า
จะเอาพรรคร่วมฝ่ายค้านปัจจุบันนะครับเป็นรัฐบาล
แล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยก็ตอบรับ

ชาติไทยพัฒนาเราก็พร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับ

แล้วก็เราพร้อมที่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
ดังนั้นถ้าเป็นอะไรที่ขัดหลักการ

เราก็คงจะไม่เห็นด้วยนะครับ

การที่จะยกมือให้หรือไม่ยกให้นั้น

เพราะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนนะครับ

ส่วนท่านนี้ค่ะรองนายกรัฐมนตรีอาจารย์วิศนุเครืองาม

ปรารถนาสารพัดในปฐพี เอาไมตรีแลกได้ดั่งใจจง
เชื่อผมเถอะปรารถนาสารพัดในปัตตภี
เอาไมตรีแรกได้ดังใจจง
ถ้าขึ้นต้นด้วยการด่ากันมันก็พูดกันไม่รู้เรื่อง

เหมือนอย่างที่บางคนพยายามทำความเข้าใจเวลานี้อยู่

กลัวมันจะเกิดสุญญากาศไหมคะถ้ามัน

ไม่มีหรอกครับ คำว่าสุญญาก
ช้านิดช้าหน่อยเราก็ไม่เรียกว่าสุญญากาศอะไร
อย่างน้อยสองเดือนนี้ก็เป็นช่วงที่กกตรอประกาศผล
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาว่าที่สสพยาวค่ะ
บอกว่าไม่สามารถจะไปแนะนำอะไรกับพรรคก้าวไกลเขาได้หรอก
นอกจากเราต้องรู้ตัวเองว่าได้แค่นี้

หลายคนที่สอบตกก็น่าจะรู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ทีนี้ค่ะก็พอถามต่อว่าเห็นด้วยไหมที่มีสวออกมาบอกว่า
จัดตั้งรัฐบาลให้มันได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงไปเลย
จะได้ไม่ต้องหวังพึ่งเสียงของสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
คุณร้อยเอกธรรมนัฐก็บอกว่ามันก็เป็นกลไกของสภา
จริงแล้วก็ควรจะรวบรวมสอสอให้ได้เยอะที่สุดก่อนนั่นแหละ
ก็จะผลักดันเป็นภาระของสวก็คงจะไม่ได้
ส่วนแผนสำรองถ้าก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ร้อยเอกธรรมนัฐมองยังไง
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าไม่ได้มี ไม่ได้มองยังไง
ส่วนตัวก็ขอทำหน้าที่ในฐานะเป็นสสพยาวให้ดีที่สุดก่อน
ในส่วนของสวนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้ก็มีหลากหลายความเห็นจากสวแต่ละคนนะครับ
ทางด้านประธานของวุฒิสภานะฮะประธานวุฒิสภา
นายพรเพชรวิชิตชนชัยนะครับ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
เรื่องการโหวตเลือกนายก
โดยเฉพาะถ้านายกจะชื่อพิธาลิ้มเจริญรัฐ

หลังจากผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการณขณะนี้ที่
ได้มีการให้ตัวเลขกันออกมาเนี่ยนะครับ
ทางประธานวุฒิสภาบอกว่าเคย
ดเอาไว้แล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสวแต่ละคนจะไปก้าวก่ายไม่ได้เนื่องจากสวแต่ละคนต้องใช้วิจารณญาณไปตามหน้าที่ และต้องเป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้
การพิจารณาทุกอย่างถือเป็นหน้าที่ของสมาชิก

ดุลยพินิษฐ์ของตัวเองอย่างดีที่สุด

ส่วนการลงมติโหวตเลือกนายรัฐมนตรีที่ผ่านมา

งดออกเสียงโหวตเลือกนายกนะฮะ

ไม่อยากโหวตไม่มีความคิดเห็น
ไม่อยากจะโหวตหรือไม่โหวตอย่างไร

ในฐานะที่เป็นผู้ที่ทำหน้าที่

มีตำแหน่งเป็นรองประธานรัฐสภาด้วยนะครับ

ไม่ว่าสสสวเขาก็ต้องพิจารณา ตาม หลักที่จะต้องทำที่ดีที่สุดนะฮะไม่ไม่มีใครจะไปสั่งใครนะครับ

ดำเนินการเนี่ยไม่ใช่ใช้สิทธิ์ไม่ออกเสียง เป็นหน้าที่นะครับ เป็นประเพ
เป็นวัฒนธรรมผู้ที่ดำเนินการบนเวทีนะฮะ

ยัง ว่าจะเอายังไงกันดีจะโหวตให้คุณพิธา
หรือว่าไม่โหวตแบบไหนอย่างไร ประธานวุฒิสภาบอกว่าณขณะนี้ยังไม่มีใครมาคุยอะไรกับตัวของประธานวุฒินะฮะ
เพราะว่าเป็นช่วงปิดสมัยประชุมด้วยมีแค่เจอกันบ้างในการประชุมคณะกรรมธิการบางชุดเท่านั้น
ซึ่งก็ยังไม่ได้คุยกันเรื่องการโหวตเลือกนายก ส่วนการออกมาให้ความเห็นในช่วงนี้ของสมาชิกวุฒิสภาแต่ละคน ก็ถือว่าเป็นเรื่องของส่วนบุคคลคงห้ามกันไม่ได้
ประธานวุฒิสภาจะมีความเห็นอย่างไร
ทางนายพรเพชรบอกว่าขอไม่แสดงความเห็นในเรื่องนี้นะครับ

แต่ก็ฝากถึงกระแสสังคมว่าตอนนี้เนี่ย
คงพูดอะไรกันไม่ได้เพราะคนกำลังเข้าใจผิด
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าประธานสวไปควบคุมไปสั่งการบริหารจัดการอะไร
ยืนยันว่าไม่ใช่แบบนั้นไม่เคยสั่งการสว
เรื่องการโหวตเลือกนายกอะไรเลยนะครับ